ของปัญหาจากการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็ทางคอรมอเมื่อวานก็ได้รับทราบจากทางกระทรวงการคลังที่รายงานให้คอรมอรับทราบนะครับ
และเมื่อวานี้ที่ประชุมคอรมอลมีการขยายเกณฑ์
การรับสิทธิ์เงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกัน

จากเดิม สิบสี่ ล้านคนขยายเป็น สิบหก ล้านคน
ส่วนเรื่องของการเยียวยาให้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ก็มีความชัดเจนออกมาส่วนหนึ่งแล้ว
ที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วก็ตามที่เป็นมติของคอรมอนะครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์เรื่องของเงินเยียวยาเหล่านี้นะครับ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ผมต่อแยกับเรื่องการเยียวยามาสองสามอาทิตย์นะครับ

เพราะ ในที่สุดเนี่ยเขาจะขยายวงการเยียวยาจาก สิบสี่ ล้านเป็น สิบหก ล้าน ค่ะ
อันนี้จะถือว่าได้ครบเกือบหมดที่ไปลงทะเบียน

เลขผู้ผ่านเกณฑ์เนี่ย
ที่ได้เงินแน่นอนแล้วเนี่ย

เตรียมโอนอีกสี่ล้านแปดแสนราย

นะ แล้วก็ส่วนอีกสองล้านหกแสนรายเนี่ย
โอนในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภา
กลุ่มสองล้านหกแสนรายเนี่ย

พอได้เนี่ยได้สองเดือนรวดเลย

อันนี้ก็ถือว่ายุติธรรม

แต่ว่ามันยังมีตัวเลขอีกสองกลุ่ม

กลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม

ผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเนี่ยอีกประมาณ

กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ
จำนวน สามล้านห้าแสนราย
กลุ่มนี้เนี่ยคนของรัฐบาลที่เรียกว่า
กลุ่มพิทักษ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์สิทธิ์
เขาอยู่ระหว่างการลงพื้นที่

ตรวจสอบการประกอบอาชีพ
ตีตามที่ลงทะเบียนไว้
กลุ่มนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา

มาถึงวันนี้ใจเย็นนะครับ

เอาเป็นว่าใครที่มาลงทะเบียนไว้เนี่ย

เขารอช่วงที่รอก็
ว่างก็เข้าไปตรวจสอบสถานะ

แล้วข้อความในการตรวจสอบสถานะเนี่ย

ใครจะไปรู้ว่าได้หรือไม่ได้
ท่านรัฐมนตรีอุตมะบอกมาว่า

แปลงข้อความบนจอใหม่
ให้มันเข้าใจชัดเจนขึ้น

อันนี้ดีครับคนจะได้ไม่สับสน

ขอดูข่าวดีที่บอกว่า

เป็นกลุ่มไหนที่จะได้รับเพิ่ม

คือขยายอยู่ในกลุ่มคนที่ลงทะเบียน

ก็คือว่าคนที่ลงทะเบียนไว้

เพราะลองดูตัวเลขประกอบ

ที่เป็นเกษตรกรที่มาลงทะเบียน
เนี่ยสี่ล้านสองแสนลาย

แล้วเอาสี่ล้านสองแสนลายเนี่ย
ไปรับในส่วนของเกษตรกรเสีย

แต่ไปอยู่ในกลุ่มของเกษตรกร

ประกันสังคมที่มาลงทะเบียนไว้

หมวดของประกันสังคม

เพราะมีคนส่วนหนึ่งที่ลงไปอย่างนั้นล่ะ

เป็นพวกรัฐวิสาหกิจ
อันนี้มีประมาณหนึ่งล้านคน

มันก็จะเหลือตัวเลขประมาณนี้แหละครับ
ล้าน ก็แปลว่าใครที่ไปลง
ทะเบียนไว้ฟังชัดๆอีกทีนะ ใครที่ไปล
ทะเบียนไว้เนี่ยได้หมด อันนี้ต้องชื่นชมว่า รัฐบาล ตั้งหลักดีครับ เอาจะว่าใครที่มาลงทะเบียนจะได้กันอย่าง
ทั่วถึง เพียงแต่ว่าแหมพอออกตัวตอนแรกเนี่ย รัฐบาลเป๋ไป
เป๋มาหน่อย จำได้ไหมครับว่า เออจะตั้งเกณฑ์ไว้ว่าคนที่
จะได้รับสามล้านคนคนไปหาโวยวายโอ้ยอะไรกันได้แค่สามล้านคนคนเดือดร้อนตั้งเยอะแยะ ต่อมาก็ขยายออกมาเป็นหกล้าน คนก็ยังบ่นกันอยู่อีก
ต่อมาขยายมาเป็นเก้าล้าน แล้วต่อมาก็ขยายมาเป็นสิบสี่
ล้านผ่านมติคอรมอ แล้ววันนี้ ก็กลายมาเป็นสิบหกล้าน อ่า
ฉะนั้นก็ตอนออกตัวเป๋ไปเป๋มาหน่อยแต่ว่าสุดท้ายขึ้น
มาตัวเลขจะเป็นสิบหกล้านซึ่งย้ำอีกทีนะสิบหกล้านนี่
หักภาคการเกษตรหักประกันตนออกหักคนที่ขอยกเลิกออก
แปลว่าใครที่ไปลงทะเบียนไว้ได้หมด ได้หมด อันนี้ถือว่า
เป็นข่าวดีสบายใจแต่ย้ำอีกทีนะครับว่า ถึงได้ แต่ถ้าได้
ช้าเขาก็เดือดร้อนเพราะว่าขณะนี้ เขาเดือดร้อนมาก คน
ที่รออยู่เนี่ย แต่ว่าถึงเดือดร้อนยังไงก็อดทน
รอนะครับได้แน่ ฝ่ายดำเนินการจะต้องเร่งมือ
สุมหัวกันตั้งวงกันทำยังไงที่จะออกมาให้เร็วที่สุด
เท่าที่จะเล็มได้ ให้นึกถึงว่าคนหิว คนที่เดือดร้อน
คนที่ไม่มีจะกินเนี่ยวันต่อวันที่ผ่านไปเนี่ย
มันช้านะครับ คนที่มีกินเนี่ยวันต่อวันผ่านไป
ท่านอาจจะบอกโอ้ยนี่ก็ทำกันเต็มที่แล้ว
เหนื่อยยากกันสารพัด ต้องให้เร็วกว่า
เขาหิว เด็กมีจะกินเอาเงินก้อนนี้อยู่
ถ้าคิดอย่างนี้เนี่ย เลยทำยังไงให้เร็ว
โดยเฉพาะสองกลุ่มใหญ่ กลุ่มเกษตรกร
กลุ่มที่รับเงินเยียวยาประกันสังคม
ไม่ใช่เยียวยาล่ะเป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะได้
จากเงินประกันตนประกันสังคม
คนสองกลุ่มนี้ว่าทำยังไงเขาได้เร็ว
อย่างเรื่องกลุ่มลูกจ้างประกันสังคมเนี่ย

ท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม
ทศพล กฤติวงศ์วิมาน

จะแต่งตั้งข้าราชการกรมสวัสดิการ
และคุ้มครองแรงงานทั้งในส่วนกลางและส่วนมีภูมิภาค

ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ราย

ตั้งให้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่

กรณีนายจ้างหยุดกิจการทั้งหมด

ที่อ้างว่าเป็นลูกจ้างที่นั่นที่นี่
นายจ้างหยุดกิจการจริงไหม

หรือหยุดถาวรหรือหยุดชั่วคราว
แล้วให้นายจ้างยืนยันมา
โอ้ อันนี้ที่มันจะช้ามันจะยืดเยื้อมันจะงุ่มงาม

แล้ว ทำไมท่านไม่เตรียมข้อมูลเหล่านี้ไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ
ตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ไว้ หนึ่งพันสองร้อย คนตั้งแต่ตอนแรก
หาข้อมูลไว้ให้หมดก่อน
ว่าลูกจ้างที่อ้างมานั้น

แล้วไปตรวจสอบข้อมูลกับนายจ้าง
ถ้านายจ้างนายเลิกจ้างก็ให้นายจ้าง
รับรองมาว่าเป็นจริงอย่างที่ผู้เอา
ตนร้องเรียนหรือว่าลงทะเบียนไว้
เริ่มทำเอาตอนนี้ รู้ว่า เมื่อไหร่
จะตรวจสอบได้ชัดเจน เมื่อไหร่นายจ้างถึงจะลง
รองว่าความจริงหยุดกิจการจริงเพราะต้องรอหนังสือจากนายจ้างด้วยนะครับ
กิจการตั้งเยอะแยะแบบนี้ มันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ผมก็ห่วงว่าคนกลุ่มนี้ จะเดือดร้อนไปอีกนาน
ทำไมต้องต้องนับหนึ่งกันใหม่ตอน
ทำให้นับหนึ่งนับสองนับสามไว้ก่อน
มาเมื่อไหร่โอนพัว ก็ได้ใช้เงินกัน

เหมือนไม่เห็นความเดือดร้อนของลูกจ้างที่ประกันตน

แล้วภาคการเกษตรก็เหมือนกัน
ภาคการเกษตรเนี่ยที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสองสามกรมเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่
กลายเป็นว่าภาคการเกษตรกับภาคประกันสังคม
จะได้เงินช้ากว่าเพื่อนครับ
ได้คนช้ากว่าลูกจ้างอิสระ
ใครต่อใครที่เขาไปลงทะเบียนกันตั้งยี่สิบกว่าล้านเนี่ย

มีลูกจ้างประกันตน
หนึ่ง ที่ผมว่า

เงินออกช้าหน่อยไม่เป็นไร
ว่า ตอบแล้วว่าเขามีสิทธิ์ได้เงิน
แจ้งสถานะว่าเขาได้เงินเงินแน่นอน
ได้รับเงินแน่นอนภายในวันนั้นวันนี้

ไปยืมเงินจากคนที่คิดว่าจะพึ่งพาได้
คนที่ให้ยืมเงินก็ได้อุ่นใจว่าอ๋อ

ให้เขายืมเงินไปยาไส้ไปกินไปอยู่

จะไปยืมกันเป็นการส่วนตัวหรือไป
เป็นหลักฐานยืมธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่

สถานะที่ขึ้นมาบนจอสมมุติว่า

ได้เงินแน่ จะโอนภายในเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็บอกสถานะเข้าไป
เขาจะได้ไปคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
ดีกว่าให้เขาอยู่แบบไม่มีเงิน
แล้วต้องรออีกเมื่อไหร่ก็ไม่ไม่รู้
แล้วไม่มีกินลูกไม่มีกิน

ก็ลองดูว่าทำยังไงให้เร็ว
ทำยังไงที่จะให้เขาได้มีกิน

เอาให้มีกินไปวันละสามมื้อได้ก่อนจนกว่าจะได้เงิน
นี่คือเรื่องใหญ่นะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่ย้ำเรื่องนี้มาหลายวันแล้วนะ
เรื่องของเงินเยียวยาต่างนะครับขอบคุณ อาจารย์ใน ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับค่ะ ครับครับ